มีชาวบ้านที่เข้าไปเก็บกล้วยไม้ที่เกาะแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดกระบีกับพังงาเนี่ย

บาดเจ็บสาหัสไปสองคนนะครับ
วันนี้ต้องไปตรวจสอบพื้นที่กันหน่อย
ว่าตกลงแล้วเออมันเป็นยังไงกันแน่
นี่ไปมาตำรวจต้องถอยก่อนนะ ไปเจอกับระเบิดเพิ่มอีกสามลูก
ใช่ยังมีอยู่ โอ้โห ส่วนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ดูภาพเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะค่ำเมื่อวานนี้สิบแปดมีนาคมนะฮะ
ก็มีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเข้าไปเก็บกล้วยไม้ที่เกาะแห่งหนึ่งที่เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดกระบี่กับจังหวัดพังงานะฮะ
ตอนปีนขึ้นไปเก็บกล้วยไม้ป่าเนี่ยแล้วปีนลงมาเนี่ยไปเหยียบโดนกับระเบิดมันระเบิดฮะ
บาดเจ็บสาหัสไปสองคนนะครับ นายสมคิดทองดีอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวบ้านหมู่หกตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
กับญาติอีกสองคนนะครับคือนายบุญรอดทองดีอายุสามสิบเอ็ด
กับนายสมชายทองดีอายุสามสิบห้าไปเก็บกล้วยไม้บนเกาะเหลาอูดู
อยู่ในเขตรอยต่อกระบี่กับพังงาแล้วเหยียบกับระเบิดที่ฝังอยู่ในดิน
นายบุญรอดกับนายสมชายเนี่ยถูกแรงระเบิดจนบาดเจ็บสาหัส
นายสมคิตเนี่ยโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุนะครับมาช่วยเหลืออ่า
ผู้ที่บาดเจ็บสองคนไปโรงพยาบาลนายสมชายบาดเจ็บสาหัส
ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ไหล่ซ้ายขาขวาแขนขวานี่ก็หัก
ลงเรือกลับขึ้นฝั่งที่ท่าเรือคลองกรวดในพื้นที่หมู่หกตำบลเขาทอง
ส่วนนายบุญรอดนอนหมดสติอยู่บนเกาะตรงจุดเกิดเหตุ
นายสมคิตบอกว่าตอนที่ช่วยเนี่ยคือช่วยนายสมชายมาก่อน
นายบุญรอดไม่ได้ช่วยมาด้วยเพราะตอนนั้นสามารถแบกดึงยกอะไรก็แล้วแต่
คนเจ็บออกมาได้เพียงคนเดียวค่ะตอนที่เกิดเหตุค่ำเมื่อวาน
ขณะที่กลางดึกคืนที่ผ่านมาญาติญาติกับชาวบ้านนำเรือ
ไปค้นหานายบุญรอดบนเกาะเหลาอูดูนะฮะจนถึงตีสาม
พบว่าเสียชีวิตครับ เสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
จากที่บาดเจ็บสาหัสอยู่แต่ว่านายสมคิดที่เขาไม่ได้เจ็บ
เขาบอกว่าเขาช่วยออกมาไม่ไหวจริงจริงค่ะนะ
เพราะว่าเจ็บสาหัสทั้งคู่ ก็ต้องนำศพลงเรือกลับขึ้นฝั่งนะฮะ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มัศยิตบ้านคลองกรวดนะครับ
ก็สรุปแล้วเหตุการณ์นี้สาหัสหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่และตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
ต้องมาช่วยกันนะครับในการตรวจสอบเกาะคลี่คลายคดีนี้วันนี้ก็ไปกับ
ไปยังเกาะจุดเกิดเหตุ ปรากฏว่าไม่ใช่เกาะเหลาอูดูตามที่นายสมคิด

ตกลงแล้วนั่นคือเกาะเหลานะฮะชื่อว่าเกาะเหลาไป อยู่ตรงพื้น
ที่ตำบลเกาะปัญญีอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ จากการตรวจ
สอบพบว่ามีการสร้างกระท่อมไว้ใกล้กับหน้าผาแล้วก็ติดป้าย
ห้ามเข้า ระบุเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าเป็นเขตอนุรักษ์พัน
จุดเกิดเหตุซึ่งสูงจากพื้นประมาณสิบเมตร ตรงนั้นมีร่องรอย
ระเบิดอยู่สามจุดแล้วก็มีสายไฟที่คาดว่าเป็นสายชนวนจุด
ระเบิดรวมถึงพบแท่นเหล็กที่ใช้เป็นตัวเชื่อมต่อคั่วกระแสไฟ
ด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน แสดงว่ามีการต่อระเบิดเอาไว้
ใครไปโดนชนวนเนี่ยมันระเบิดเลยนะครับมีโป้งมีป้ายติดแบบเนี้ย
นะฮะ แล้วยังไปเจอระเบิดแสวงเครื่องที่ยังไม่ทำงานอีกสามลูก
ชุดที่ไปวันนี้บอกเดี๋ยวก่อนถอยก่อน กลับก่อน แค่นี้คือเจอ
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า ใช่ เมื่อคืนนี้ระเบิดไปแล้วนะนี่ยัง
เหลืออีกสามลูกนะครับต้องยกเลิกภารกิจชั่วคราวเกรงว่าเดี๋ยว
อันตรายนะครับการสอบสวนเนี่ยนะฮะคาดว่าเกาะแห่งนี้เป็น
พื้นที่สัมประธานรังนกอีแอ่นแล้วก็วางระเบิดเอาไว้ป้องกัน
คนภายนอกจะเข้ามาขโมยรังนกนางแอ่น นะฮะ ทางสภ.ค่ะ อ่าวลึกสภ.อ่าว
นางจังหวัดกระบี่แล้วก็สพเกาะยาวอำเภอเมืองจังหวัดพัง
งาทำคดีร่วมกันนะครับเพราะว่าอยู่รอยต่อสองจังหวัดเดี๋ยว
จะไปสืบสวนว่า ใครเป็นคนได้รับสัมปทาน เรื่องของรังนก
ในพื้นที่ตรงจุดนี้ แล้วการประกอบระเบิดทำไว้แบบนี้เนี่ย
มันถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไงเพราะว่าคนตายไปหนึ่งสาหัส
ไปหนึ่ง แต่คนตายคนเจ็บแล้วก็นายสมคิดที่รอดมา จะบุกรุกหรือไม่ ค่ะ
บุกลุกอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะค่ะ